ขอเชิญผู้ชมทุกท่านยืนตรงเคารพเพลงชาติ
สวัสดีครับขอรบเพลงชาติ
สวัสดีครับขอรับเพลงชาติ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป